ชายวัยสิบสองขวบของบ้านนะคะจุดเทียนเพื่ออ่านหนังสือตอนกลางคืน
ที่ต้องจุดเทียนเพราะว่าที่บ้านไม่ได้จ่ายค่าไฟมาสามเดือนสี่เดือนแล้ว

หลานกำลังจะสอบเลยต้องจุดเทียนอ่านหนังสือ
แล้วตอนดับไฟสงสัยจะดับไม่สนิท

หรือว่ามีการจุดไฟไว้บนบ้านหรือเปล่าจุดเทียนหรืออะไร

นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องเร่งเข้าไปควบคุมเพลิง
เป็นเจ้าหน้าที่ของอบตท้ายดงค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นของนางสมคิตพราวแก้วนะคะ
อยู่ในอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกสิบสองมกราคมค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนึงค่ะ

พอลงพื้นที่ตรวจสอบเนี่ยนะคะแล้วก็มูลค่าความเสียหาย
เบื้องต้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเกิดจากหลานชายวัยสิบสองขวบของนางสมคิดนะคะ
จุดเทียนอ่านหนังสือเตรียมสอบเพราะว่าที่บ้านเนี่ยโดนตัดไฟ
ไม่ได้จ่ายค่าไฟมาสามสี่เดือนแล้ว
พออ่านหนังสือเสร็จคือน้องอะดับเทียนแล้วนะคะ
แต่คิดว่าดับไม่สนิทไฟมันอาจจะปะทุขึ้นมาอีก
แล้วมันก็เริ่มไหม้จากห้องของหลานชายคนนี้ก่อน
แล้วคุณผู้ชมดูสิคะไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นพังทั้งหลังเลยนะคะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างทรัพย์สินมีค่าในบ้านเงินสดอีกหกพันบาท
และที่สำคัญค่าไฟที่เตรียมจะเอาไปจ่ายให้การไฟฟ้าวันพรุ่งนี้

เบื้องต้นนายสมศักดิ์เกี่ยวเกิดนายอำเภอวังโป่ง
มอบสิ่งของแล้วก็เงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวนางสมคิดเบื้องต้นแล้วนะคะ
นางสมคิตเล่าบอกว่าค้างค่าไฟมานานสามถึงสี่เดือนแล้ว
เพราะว่าเธอเป็นหัวหน้าครอบครัวทำงานหาเลี้ยงอยู่คนเดียวทั้งบ้าน
หลานชายเองก็ต้องเตรียมสอบด้วย
คือเงินที่ได้มาเนี่ยก่อนจะเอาไปจ่ายค่าไฟ
บอกก็ต้องมาซื้อข้าวเลี้ยงปากท้องก่อน

ซึ่งก็พยายามเก็บหอมรอมริบมาตั้งแต่พฤศจิกายนแล้วค่ะ
รวบรวมเอาไว้กับว่าเออเดี๋ยวจะไปทยอยจ่ายค่าไฟ

ปรากฏว่าไม่ทันนะคะ

ไม่วันนี้เลยค่ะ แม่วันนี้
หนูขอจุดเทียนนะหนูจะอ่านข้อสอบ ก็เลยบอกว่าจุดแล้วหนูดับด้วยนะครับแล้วเขาก็ว่าเขาดับแต่ทีนี้ออกมามานอนเนี่ยสอง ทุ่มนอนแล้ว แล้วออกมาป้าสามทุ่มประมาณสามทุ่มมาป้าแกเรียก ไฟไหม้ไฟไหม้ดาดาไฟไหม้บ้านมึง เปิดประตูบ้านใหญ่เข้าไปเลยวิ่งเข้าไปไป ห้องนึงเปิอืมครับครับ ฮะ อืม ดประตูไฟอุ้มลูกขึ้นมาอย่างเงี้ยหม้อไฟโดนตัดก็ว่าจะไปจ่ายค่าไฟวันนี้